คุณผู้ชมไปดูต่อกันที่คู่เพื่อนซีลำไยแล้วก็อาร์มชุติมากันหน่อยค่ะถึงตอนนี้จะอยู่ต่างค่ายต่างสังกัดกันแต่ทุกครั้งที่ยังเจอกันสองคนยังบอกยังดีใจเสมอค่ะ
แต่ด้วยความรักแล้วก็ความสนิทสนมกันของทั้งคู่
ก็ยังมีคนสงสัยยังแคลงใจกันอยู่
อย่างที่รู้กันว่าคู่นี้เขาเป็นคู่ซีอดีตเคยร่วมค่าย
ถูกจับตามองในเรื่องของความสำคัญ

ก่อนที่สาวอาร์มจะแยกไปทำเพลงแล้วก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ตอนนี้นะฮะพอมาเจอกันผ่านหน้าจอเนี่ยทั้งคู่ดูรักนะฮะ

ชาวเน็ตก็สงสัยว่าทั้งคู่ทำการแสดงว่ายังรักกันหรือเปล่า
เพราะว่าทุกครั้งที่ทั้งคู่โพสต์รูปดีใจที่ได้เจอกัน
ห้างประจักรชัยหายทองคำค่ะ
ผู้ที่เคยปลุกปั้นนะฮะทั้งสองคนเนี่ย
มักจะชอบโพสต์แขวะอีกฝ่ายหนึ่งตลอดเลย
งานนี้พอเจอสาวลำไยค่ะก็เลยต้องให้เจ้าตัวเคลียร์กันสักหน่อย
สรุปแล้วความสัมพันธ์กับสาวอาร์มชุติมา
ยังเป็นพี่น้องที่รักกันจริงหรือเปล่าค่ะ
หนูกับน้องไม่เคยมีปัญหากันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ส่วนทางค่ายเนี่ยเราไม่รู้ว่ายังไง

เราจึงอยากจะบอกว่าอุ้ยจะไปทางไหนกับอะไรนะ
มันอยู่ตรงกลางเนี่ยมันอยู่ตรงกลาง

ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องโพสต์กันทั้งสองดีกว่า
เพราะว่านี่ไงนี่ไงคนตอบคำถามอย่าโพสต์กันทั้งสองคนเลย

มันไม่รู้จะเลือกใครไงพี่มันแบบสวยอะมันแบบสองคนอะ
เข้าใจไหมคะว่ามันอยู่ม่องกลางอะค่ะ
มันอยู่ตรงกลางจะไปซ้ายก็ไม่ได้ไปขวาก็ไม่ได้นะ
ก็ฝั่งหนึ่งก็เจ้านายฝั่งหนึ่งก็เพื่อนรัก